พูดถึงเรื่องความเชื่อในปัจจุบันนี้ก็มีความเปลี่ยนแปลงไปหลายอย่างแหละ
เรื่องความเชื่อต่างเช่นเดียวกับคลิปนี้
เพจที่ชื่อว่าแม่ทัพลิงวีสองเขาเอามาโพสต์เอาไว้
เขาบอกว่าปกติเนี่ยนะคะผีต้องกลัวพระ
ผีต้องหนีนะคะเมื่อเห็นพระแต่คราวนี้ค่ะ
พระต้องกลัวผีเพราะว่าผีเข้าสิ่งพระ
งไหมคะ เขาบอกว่าต้องให้คนเนี่ย งงมากฮะ
แต่งตัวเลียนแบบพระมาไล่ผีอ้าว งง ไปดูคลิปเลยดีกว่า เอา

สงสัยอย่างหนึ่งตอนนี้ทางไหนคือพระจริงพระปลอม

คลิปนี้ชายสองคนเขานุ่งห่มจีวอนเหมือนพระสงฆ์เลยนะคะ
ซ้ายมือเนี่ยนางพนมมือหลับตาแล้วพูดเป็นคำซ้ำกันจับใจความได้ว่า
จับใจความไม่ได้ ฟังไม่รู้เรื่อง ครับ
ส่วนพระอีกรูปทางขวามือสั่นไปทั้งตัวเลย
ทำท่าเหมือนจะร้องไห้อยู่ตลอดเวลา
มีคนอีกกลุ่มเป็นผู้ชายแต่งตัวเหมือนหมอผีเลยค่ะ
มีร่างทรงแต่งตัวเรียนแบบพระ

ถือดาบด้วยเอาไปจี้หัวตามลำตัวของพระทั้งสองรูป
ลักษณะเหมือนทำพิธีไล่ผีสิ่งที่ร่างพระเนี่ยให้ออกไป
เพจนี้ชื่อว่า แม่ทัพลิงวีสอง
ก็โพสต์มาแล้วก็ระบุข้อความว่าบวชเป็นพระ
แต่ยังนั่งให้พวกแต่งกายเรียนแบบพระมาทำพิธีไล่ผีอีก

ไหนแต่ว่าอยากให้ทางสำนักพุทธช่วยตรวจสอบหน่อย

คือเอาจริงอ่านไปอ่านมาเนี่ยก็เป็นพระสงฆ์จริงแหละ
แต่ว่ามีคนเข้าทรงมาช่วยทำพิธีไล่ผี
อะไรประมาณนั้นเดี๋ยวลองตรวจสอบแล้วกันว่าเป็นยังไงนะคะ
ก็ดูสับสนไปหมดแล้วเนอะนะฮะ